แต่ว่าตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมไปดูภารกิจการที่จะต้องเร่งค้นหา
ตอนนี้ผู้สูญหายคือ สิบแปด คน
ดังนั้นความคืบหน้าในเรื่องนี้เป็นอย่างไร
รวมถึงช่วงบ่ายแบบนี้กังวลเรื่องของฟ้าฝน
ลมจะกระโชกแรงขึ้นลมจะสูงอีกหรือเปล่านะคะ
ดังนั้นเราไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดกัน
ค่ะ กับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่ม รายงานจากจังหวัดภูเก็ตค่ะ

สำหรับภารกิจการค้นหานักท่องเที่ยวชาวจีนทั้ง ยี่สิบสาม คน
ยังคงดำเนินการไปอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน
แล้วก็ในขณะนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นว่า
ทางเจ้าหน้าที่ของปพนั้นก็ที่ เตรียม
ในการที่จะนำสิ่งของต่างนั้นลงไปปฏิบัติภารกิจ
ก็จะมีทั้งน้ำดื่มแล้วก็มีอุปกรณ์จำเป็นต่าง
ซึ่งการปฏิบัติงานครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นความร่วมมือของทุกฝ่าย
นะครับ แล้วก็ทางจุดตรงนี้เองนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของประเทศจีน
ที่ส่งมาร่วมปฏิบัติภารกิจกับทางการของไทย
โดยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็ได้มีการแถลงข่าวของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
ที่มีการร่วมไม้ร่วมมือกันในการค้นหานักท่องเที่ยวที่ยังคงสูญหายทั้ง ยี่สิบสาม คนนะครับ
บอกว่าทางจีนได้ส่งทีมชุดค้นหามาช่วยไทยแล้วสองทีม
ซึ่งก็มาถึงตั้งแต่เมื่อคืนตอนช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับ
และก็นี่นะครับคือการเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่จากประเทศจีนนะครับ

ก็ได้กล่าวรายงานความคืบหน้าในการดำเนินงานของทางประเทศไทยนะครับ
ว่าทางประเทศไทยเองก็มีความจริงใจที่จะเร่งในการค้นหานักท่องเที่ยวทั้ง ยี่สิบสาม คนนะครับ
แล้วก็จะช่วยเหลือเยียวยาญาติผู้เสียชีวิตรวมถึงผู้สูญหายครับ
ซึ่งก็ตรงตามความต้องการของทางสถานทูตจีนนะครับ
เพราะว่าทางประธานาธิบดีจีนนั้นก็ได้กำชับมาว่าจะต้องมีการค้นหาผู้สูญหายให้อย่างดีที่สุด
รวมไปถึงจะต้องมีการเยียวยาผู้เสียชีวิตและก็ผู้สูญหายอย่างเต็มที่ครับ
แล้วก็นี่นะครับคือบรรยากาศที่เกิดขึ้นล่าสุดที่บริเวณท่าเทียบเรือฉลองนะครับ
ซึ่งในขณะนี้นะครับ บรรยากาศด้านนอกหรือว่าภายในท้องทะเลก็ค่อนข้างที่จะอากาศโปร่งทีเดียวครับ
ทำให้วันนี้คาดว่าภารกิจของทีมค้นหาผู้สูญหายทั้ง ยี่สิบสาม คนนั้นจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ
ตามความคาดหวังของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากท่าเรือฉลองจังหวัดภูเก็ตครับ